เอามีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะคุณผู้ชม
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทออกมาแล้ว
เป็นมาตรการพยุงเศรษฐกิจผ่านการเติมเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ช่วยคนจนเกษตรกรแล้วก็ผู้พิการค่ะ
นายณัฐพรจาตุศรีพิทักษ์โฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอเนี่ย
มีมติเห็นชอบมาตรการพยุงเศรษฐกิจกลางปีหกสองเมื่อวานนี้
ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มมาตรการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ มาตรการ
วงเงินรวม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ ก็จะได้เป็นกลุ่มผู้พิการที่ขึ้นทะเบียนไว้และถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กลุ่มนี้จะได้รับเงินเพิ่มเดือนละสองร้อยบาทตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงกันยายนปีนี้นะคะ
อีกกลุ่มคือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ขึ้นทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดห้า ล้านคน
กลุ่มนี้จะได้เงินไปใช้ซื้อของผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐคนละ ห้าร้อย บาท ในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ
และกลุ่มที่จะช่วยเหลือค่าครองชีพเกษตรกรนะคะ หนึ่งพัน บาทต่อคน กลุ่มเป้าหมายมี สี่ล้านหนึ่งแสนคนค่ะ
ช่วยเหลือค่าครองชีพในส่วนค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมให้กับผู้มีรายได้น้อยด้วย ก็จะได้กันไป ห้าร้อย บาทต่อคน
ให้กับบุตรผู้มีรายได้น้อย สองล้านเจ็ดแสนคนค่ะ
และยังมีมาตรการในส่วนของภาษีนะคะ มีมาตรการลดหย่อนภาษีท่องเที่ยวเมืองหลักและเมืองรองสนับสนุนการท่องเที่ยวทั่วไทย
ก็คือจะให้นำค่าใช้จ่ายจากค่าที่พักการเดินทางเอามาลดหย่อนโดยเมืองหลักเนี่ย
เขาจะหักลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน ส่วนเมืองรองไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อคนค่ะ
ยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ลดหย่อนภาษีให้กับผู้ที่ซื้อบ้านหลังแรกที่มีราคาไม่เกิน ห้า ล้านบาทไปจนถึงสิ้นปี หกสอง
วงเงินลดหย่อนไม่เกินหนึ่งแสนบาทค่ะบ้านหลังแรกนะมาอีกแล้วนะ
และมีมาตรการลดภาษีสินค้าโอท็อปมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือ
อุปกรณ์การเรียนและเครื่องกีฬาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้เนี่ย
เขาก็เชื่อว่าน่าจะผลักดันให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้น่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุด
อาจขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามจุดเก้าในปีนี้
จากเดิมที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเคยคาดการณ์เอาไว้ที่ สามจุดแปด ค่ะ